ที่กาญจนบุรีนะคะมีตัวตึงทำรางหวาย
เขาเป็นตัวตึงในพื้นที่ของแบบตลาดรางหวาย

เขามีพฤติกรรมชอบปั่นจักรยานคู่ใจ
ไปนั่งอยู่กลางถนนบริเวณสี่แยกไฟแดง
แต่สุดท้ายนี่คือจบตำนานจริง

พุ่งชนเขาตายคาที่ลองดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ เอ้ยรถมาเร็ว
โอ้โหพี่คิง โอ้ กลัวมากอะ แล้วคือคือเขาถ่ายคลิปนี้อยู่พอดีเหรอฮะ

ถูกต้องคือเขาก็จะถ่ายเหมือนกับพูดคุยพยายามคุยพยายาม
อะไรกับพฤติกรรมของตัวตัวตึงรางหวาย

ว่าเลนรถรถที่มาจากเลนซ้ายเนี่ย

บริเวณสามแยกจุดนี้คือตลาดรางใหม่ของรางหวายตลาดใหม่รางหวายแล้วประเด็นคือเขาตายคาที่กระเด็นไปกว่าสามสิบเมตรเสียชีวิตคาที่นะคะ
ครับ นี่คือคลิปที่ชาวบ้านมีการบันทึกภาพไว้อย่างชัดเจนในพื้นที่อำเภออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ทีนี้ทราบชื่อค่ะตัวตึงรางหวายคนนี้หรือว่าทำรางหวายฉายาเขาเนี่ยคือนายบุญธรรมเต็มเปี่ยมวัยห้าสิบสองปีนะคะ
เขาก็โดนรถชนแล้วก็ตายคาที่อยู่กลางถนนแบบนี้ส่วนตัวรถยนต์คันที่ชนตัวตึงคนนี้เนี่ยขับหลบหนีไป
ไม่จอดไม่หยุดดูเลยนะคะและนี่คือบริเวณจุดเกิดเหตุที่นี่หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.พนมทวนก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็นำศพส่งผ่าพิสูจน์ตามขั้นตอนต่อไป
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะคะ เจอแต่จักรยานเขา แล้วก็มีรองเท้าคีบแตะคู่หนึ่งข้างหนึ่งกระเด็นติดเนี่ยค่ะ
รองเท้าที่ถูกทิ้งไว้ดูต่างหน้า เ ป็น รองเท้าของตัวตึงทำรางหวายอะนะคะ แล้วก็มีจักรยานคู่ใจของเขา จักรยานเขาก็จะจอดอยู่อิงกับแบบเสาไฟฟ้าอยู่พิงไว้อะค่ะค รับ
บนจักรยานจะมีของใช้เต็มไปหมดเลยนี่คือจักรยานของเขานะคะก็จะมีทั้งพวงมาลัยสีเหลืองถุงธูปสมุดเล่มเล็กถุงเสื้อผ้ามีตุ๊กตากระต่ายด้วยนะคะ
ก็ทิ้งไว้ดูต่างหน้าแบบนี้อะท้ายที่สุดก็ไม่มีใครคาดคิดว่าตัวตึงรางหวายจะถูกปิดตำนานด้วยการถูกรถชนตายคาที่แบบนี้แสดงความเสียใจกับญาติด้วยนะคะ
แล้วก็ตามคนก่อเหตุมาดำเนินการตามกฎหมายด้วยนะครับ